เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่สถานการณ์การชุมนุมเมื่อวานที่ผ่านมา
จุดใหญ่ที่เขามีการนัดรวมตัวกันนัดชุมนุมกัน
อันนี้แล้วก็ยาวไปถึงบางนาเลยนะแยกบางนานะ
เขามีการเคลื่อนขบวนกันด้วยนะคะก็เดินเคลื่อนขบวนกันด้วย
จากจุดแรกที่มีการนัดรวมตัวกัน

ทำกิจกรรมสะท้อนมุมมองทางการเมืองละ
เขานัดรวมกันตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็น
นำโดยกลุ่มสมุทรปราการนะคะแล้วก็การสมุทรปราการและการชุมนุม
พร้อมด้วยนายสมยศพฤกษาเกษมสุข
ที่เขาตกเป็นผู้ต้องหาในคดีมาตรา๑๑๒
มีการนำรถขยายเสียงทำกิจกรรมปราศัยหน้าห้าง
ก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันกับการเต้น
แล้วก็มีการร้องรำทำเพลงกันนะฮะก็เป็นกิจกรรม
คือมันมีทั้งสร้างความบันเทิงและกิจกรรมในการปราศัยด้วย
เหมือนกับแบบละลายพฤติกรรมกันก่อนนะฮะ

ถูกต้องนะคะก็จุดนี้อยู่ที่หน้าห้างอิพิโรสำโรงใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นเขามีการเคลื่อนขบวนออกจากหน้าห้างด้วยค่ะ
ใช้เส้นทางถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าแยกบางนา
ระยะทางในการเคลื่อนขบวนกว่าสามกิโลเมตรนะคะ
แล้วก็จะเห็นว่าท่ามกลางการรักษาความปลอดภัย
ของกลุ่มอาชีวะสมุทรประการที่ไปดูแลอย่าง เข้มงวดนะคะ
ใช่ครับไปถึงบางนาเนี่ยโอ้โหคึกคักเลยนะ
คักมากนะคะก็คือไปถึงบริเวณแยกบางนาเนี่ย
มีการปิดแยกด้วยนะคะปิดแยกสี่ฝั่ง
ก็ทำให้ถนนพื้นที่โดยรอบไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
แล้วก็มีการตั้งเวทีใหญ่ด้วยนะคะอยู่กลางแยกบางนาเลย
จากเวทีใหญ่แล้วก็มีเวทีคู่ขนานด้วย
ใกล้เคียงกับป้อมตำรวจก็เป็นการปราศัยให้มวลชนเข้ามารับฟัง
ท่ามกลางเสียงเพลงที่ มีการขับกล่อมกันไปด้วย
ขณะเดียวกันนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานคณะก้าวหน้าเดินทางไปด้วยนะคะ

แล้วก็ขอให้มวลชนยืนหยัดต่อสู้โดยสันติเพื่อประชาธิปไตยต่อไป
แม้ว่าจะมีคนพยายามโจมตีผู้ชุมนุมในหลายประเด็น
รวมทั้งรัฐบาลก็พยายามยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนเกิดความแตกแยกกันเอง

ว่าแม้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลาออก
ก็ไม่ได้ส่งผลให้ผู้ชุมนุมยุติ
เนื่องจากเป็นเพียงการบรรลุเงื่อนไขข้อแรก

ที่จะต้องชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยให้ครบทั้งสามข้อ

ขอเซลฟี่กันเยอะเลยนะฮะสำหรับนายธนทรที่ลงพื้นที่ไปครั้งนี้
ส่วนการสื่อสารกับทางผู้ชุมนุม
เขาก็มีการปราศัยบนรถขยายเสียง
เนื้อหาส่วนใหญ่ก็มุ่งโจมตีการทำงานของนายกรัฐมนตรี

รวมถึงเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วย
แล้วก็ตัวแทนทั้งแรงงานนักเรียนนักศึกษา
สลับสับเปลี่ยนพูดถึงความล้มเหลวของรัฐบาล
ที่ไม่สามารถแก้ปัญหาทั้งเรื่องตกงาน
เรื่องค่าแรงขั้นต่ำเรื่องสินค้าราคาสูง
แล้วก็ยืนยันข้อเรียกร้องสามข้อเหมือนเดิมนะครับ
ซึ่งถ้ามองไปผู้ชุมนุมเขาบอกว่าไฮไลท์ไฮไลท์ของการชุมนุม
การนำเขาบอกว่ามีไฮไลท์อยู่ที่การนำ standee

ก็มาทำการเผาเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ก่อนที่จะยุติการชุมนุมลงสักเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาได้ นะคะ ครับ
พิธีนะทำพิธีสาบแช่งนะฮะจนกระทั่งเผารูปภาพเนี่ยโอ้โหไหม้หมดเลย
ค่ะใช่ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่เขาก็นัดเหมือนกันนะคะ

ก็เป็นการชุมนุมของเครือข่ายคนรุ่นใหม่อันนี้อยู่ที่นนทบุรี ครับ
ก็นำโดยนายชินวัฒน์หรือว่าไบรท์จันกระจ่างแล้วก็นนทบุรีปลดแอบ

ก็มีกิจกรรมคล้ายๆกันนะคะเป็นกิจกรรมแรลลี่ก๊าบก๊าบปราบเผด็จการ

แต่ว่าเวทีการชุมนุมที่นนทบุรีค่อนข้างหนักเหมือนกัน
ต้องค่ะแล้วเดี๋ยวมีสถานการณ์ด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูกัน

ในบ้านเราถ้าในต่างประเทศก็มีอยู่บ้างนะเป็ดน้อยเนี่ยนะเป็ดเหลืองเนี่ยนะฮะ

สำหรับเป็ดเหลืองที่เราเห็นกันแต่ก็มีที่มาที่ไปแตกต่างกัน
ส่วนบ้านเราก็มีเอเลียนเข้ามาด้วย

ใช่ยูนิคอนเอเลียนแล้วก็เป็ดเหลือง

ก็เป็นสัญลักษณ์ต่างที่ผู้ชุมนุมนำมาใช้ในการชุมนุมด้วย

การนำกองทัพเป็ดแล้วก็เอเลียน
เขาเอามาวางปิดประตูทางเข้าศูนย์ราชการนะคะ
แล้วก็มีการพ่นสีสเปรย์ที่ป้ายศูนย์ราชการด้วย

ให้ผู้ราชการจังหวัดนนทบุรีไม่ปฏิบัติสองมาตรฐาน

ก่อนหน้านี้มวลชนอีกกลุ่มหนึ่งทำไมถึงรวมตัวกันได้

แต่ถ้าเป็นมวลชนกลุ่มเขาทำไมถึงไม่อนุญาตให้ชุมนุม
เขาก็เลยบอกเป็นการปฏิบัติสองมาตรฐานของผู้ว่านนท์นะนะ
นายชินวัฒน์แก่นนำเขาบอกค่ะว่าการชุมนุมครั้งนี้
เป็นการซักซ้อมการต่อต้านรัฐประหารโดยสันติวิธี
แล้วก็ต่อต้านมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ริดรอนสิทธิของประชาชนที่ไม่มีชาติใดใช้แล้ว
และเพื่อเป็นการส่งสัญญาณถึงรัฐบาลและควรสั่งให้ทำรัฐประหาร
นายชินวัฒน์ยังบอกอีกนะคะว่าจังหวัดนนทบุรีมีจุดสำคัญ
ที่กำลังทหารจะเข้าควบคุมทุกครั้งที่เกิดการรัฐประหาร
คือสถานีดาวเทียมไทยคม ที่แยกแครายแล้วก็บางกรวย
เขาก็เลยนัดมวลชนมารวมตัวแสดงพลังกันซักซ้อมต้านรัฐประหาร
ซึ่งหากเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมานี่เขาบอกเขาซักซ้อมกัน
เพราะว่าถือว่าเป็นจุดประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ
ในครั้งก่อนที่มีการทำรัฐประหารแล้วก็การเข้าไปล้อมสถานีไทยคม

ทีนี้ต่อเนื่องกันตั้งแต่บ่ายสามโมงที่เขานัดรวมตัวกัน
สักช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นมานะคะ
มวลชนเขามีการเคลื่อนพลไปที่แยกแคราย
แล้วก็มีการตั้งเวทีปราศัยซ้อมต้านรัฐประหารนี่แหละ

ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อผู้หญิงคนนี้ค่ะเข้ามาที่ชุมนุม
แล้วก็ต่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่ปิดแยกแคราย
จนทำให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนสัญจรไม่ได้
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนามาป่วนนะคะ

พาคุณผู้ชมไปดูบางช่วงบางตอนของเหตุการณ์นี้ค่ะ
ครับ ที่ผมต้องทำอย่างนี้เพราะว่า รัฐไม่เค

แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็ต้องเข้าไปเคลียร์เหตุการณ์ตรงนี้นะ

ก็พยายามพาผู้หญิงท่านนี้ออกมาจากพื้นที่นะคะ

แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ผมไม่แนะนำให้เข้าไป ครับ

ตำรวจสืบสวนสพรัฐนาธิเบศ
เขาก็ต้องรีบเข้าไปนำตัวผู้หญิงคนนี้ออกมาจากพื้นที่เลยนะคะ
ก่อนสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ

ใช่ตรงนี้สักสามทุ่มกว่านะฮะจานิวมาขึ้นเวทีนะ
จานิวศิรวิทย์เสรีที่วัดนะฮะก็มาขึ้นเวทีตรงนี้แล้วบอกว่า
ผมไม่กลัวหรอกเรื่องของคดีให้ไปเวทีไหนก็ไป
แล้วก็บอกเรื่องของการใช้มาตรา๑๑๒
ที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ได้ใช้
แต่โยนให้ผู้ใต้บังคับบัญชา
ลาออกอย่าฝืนอีกเลยนะฮะ
ก็เป็นการประสัยในช่วงสักประมาณสามทุ่มกว่า

ก็เริ่มที่จะยุติการชุมนุมนะฮะ

คะต่อเนื่องเขามีการนัดชุมนุมกันต่อนะคะ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนก็คือวันนี้แหละ
ทางด้านของนายพระฤทธิวรักษ์หรือว่าแพนกวินเขานัดมวลชนกันค่ะ
ชุมนุมที่กรมทหารราบที่หนึ่งในเวลาบ่ายสามโมงหรือว่าสิบห้านาฬิกา
ก่อนที่คุณสืบสกุลจะพาไปติดตามสถานการณ์ที่เขาจะชุมนุมวันนี้
ผมอ่านหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐให้ฟังหน่อยละกัน ดีครับ
เพนกวินท้าทายกระแสรัฐประหารโพสต์นัดไปรอหนึ่งรออ
กลุ่มปากน้ำไปแยกบางนา
แดงนนจองไปไทยคม
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวบนหน้าหนังสือพิมพ์

บอกว่าปลดอาวุธศักดินาไทย
พบกันที่กรมฐานราบที่หนึ่งนะฮะ

ที่ทางเข้ากรมฐานราบที่หนึ่งกองพันฐานราบที่หนึ่งรักษาพระองค์
นี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะประมาณสักตีสอง
นี่ไม่ได้มาขนส่งสินค้าอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเตรียมพร้อมในการมาป้องกันบริเวณด้านหน้านี้แหละฮะ

ตู้คอนเทนเนอร์ลวดหนามหีบเพลงนะครับ

ดังนั้นคุณผู้ชมวันนี้ต้องตรวจสอบเรื่องของการจราจรซะหน่อย

เขาจะปิดถนนเส้นหลักตรงวิภาวดีช่องทางคู่ขนานเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่นำตู้คอนเทนเนอร์มาวางกั้นถนนวิภาวดีช่องทางคู่ขนาน
ตั้งแต่บริเวณก่อนถึงทางเข้ากรมฐานราบที่หนึ่งกองพันฐานราบที่หนึ่งรักษาพระองค์
เอาง่ายก็คือแถวโรงพยาบาลทหารผ่านศึก

ตรงนั้นฮะยาวกันไปนะฮะจนกระทั่งถึงสโมสรกองทัพบก ค่ะ

วันนี้แสดงว่าโทเวย์ขายดี
เออขึ้นโทเวย์ได้หรือไม่ก็ยังวิ่งทางหลักวิภาวดีได้อยู่

ใช่ฮะสมมุติถ้าคุณมาจากดินแดงเนี่ยดินแดงเนี่ยนะคุณต้อง

หรือไม่คุณก็วิ่งเส้นทางหลักทันที
อย่าเข้าคู่ขนานเขาจะปิดตั้งแต่ต้นหัวตรงทางเข้า
ก็คือแถวโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ก็ตรงนี้คุณดูสิการเตรียมความพร้อมตู้คอนเทนเนอร์
เจ้าหน้าที่ก็เคลื่อนย้ายมาจากพื้นที่โดยรอบดูสิต
ที่เคยนำไปปิดกั้นไว้ก่อนหน้านี้
เอาไปเก็บไว้ที่โกดังอะไรเรียบร้อยแล้ว

โดยมีรถบรรทุกลำเลียงตู้คอนเทนเนอร์มาประมาณห้าสิบคัน
แต่ละคันก็บรรทุกมาสองตู้มาจัดวางกันแบบนี้
อาจจะชั้นหนึ่งหรือสองชั้นก็ต้องว่ากันไปนะครับ
รวมแล้วกว่าหนึ่งร้อยตู้นะครับนำมาปิดกั้นถนนตรงนี้นะครับ
จากตู้คอนเทนเนอร์แล้วนะครับก็ยังมีลวดหนามหีบเพลง
มารอเพื่อจะนำมาวางกั้นนะครับในการป้องกันการชุมนุม
ไม่ให้เข้ามาพื้นที่ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่จุดสำคัญเหมือนกันนะ

เอียดอ่อนเหมือนกันนะบริเวณค่ายทหารตรงนี้นะครับ
เพราะจริงแล้วค่ายทหารตรงนี้ก็เป็นที่พักอาศัย
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบ้านพักทหารจำได้ไหมฮะ
แล้วก็จะเป็นกรณีหนึ่งที่วันที่สองธันวาคมนี้
ของผลเอกประยุทธ์จันโอชาหลังจากเกษียณอายุราชการแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นสารที่หนึ่งที่ใช้ในการแสดงสัญลักษณ์นะครับ

เรื่องของการปิดการจราจรนะฮะ
ก็ช่องทางคู่ขนานตั้งแต่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ไปจนถึงสโมสรกองทัพบก
ปิดนะฮะวันนี้ช่องทางหลักยังเปิดอยู่

จะเลยข้ามไปช่องทางหลัก
ส่วนโทเวย์ยังสามารถใช้ได้ตามปกติ
นี่เป็นบรรยากาศในการป้องกันพื้นที่ในการชุมนุมนะฮะ